ดูเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถกันบ้าง
แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นบนท้องถนน

รถคันนี้เป็นไงมายังไงล่ะคะไปดูค่ะ
คุณผู้ชมจับตาดูรถสีเทาคันนี้
เหมือนกับขับมาปกติแล้วกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้าน
แต่คุณผู้ชมทำใจดี
มันขับมาแล้วมันก็พุ่งเข้าไปเลยค่ะ
ทำไมไม่จอดนะคะ อ๋อ
แล้วหมาดูหมาหมาเหมือกระเจิงหมดเลย หมาวิ่งสิครับอยู่ทำไม
คุณผู้ชมเป็นที่ตกอกตกใจอะ
คือเห็นแบบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนขับเขาเนี่ย
รู้ตัวหรือเปล่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน
แต่ทำให้บ้านเสียหายหมาเหมืออยู่ในบ้านก็วิ่งออกมากระเจิดกระเจิง
มันก็คงตกใจอะนะทีนี้พอเกิดเหตุแล้วค่ะ
ผู้โดยสารที่นั่งมาในรถพร้อมกับคนขับรถเนี่ย
เขาโอเคนะเขาปลอดภัยอยู่เขาก็ลงมาดูจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ค่อยช่วยกันนำรถที่ชนภายในบ้านเนี่ยออกมา
แล้วทั้งหมดก็ออกไป โดยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ใช่ เหมือนเหมือนแค่มากลับรถนิด
แล้วดูดิข้างหน้านี่ยับยู่ยี่เลยนะ
ยับเยินอะแต่ยังขับต่อไปได้ก็ขับออกไป
เหมือนมากลับรถเนอะแล้วก็ออกไป

เรื่องนี้ไม่จบแค่นี้เขาก็มีการเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
คนมาคอมเมนต์สิจ๊ะ บางคนก็ออกมาแนวตลกนะ
บางคนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตาม
หมายืนหนึ่งตลอดทุกคลิป
โฟกัสที่หมา วิ่งเลยอะ อันนี้หมาไม่ยืนนะ
หมาวิ่ง สอง ตัว อ๋อหมาวิ่งนะ ไม่อยู่แล้ว ค่ะ
ผมกำลังสงสัยว่าเขากำลังเถียงอะไรกันในรถหรือเปล่า
ลักษณะว่าเฮ้ยจอดตรงไหนดีจอดตรงไหนดี

ก็เลยไปจอด เข้าไปจอดในบ้าน
คาดการณ์ว่าอาการแบบนี้น่าจะเหยียบคันเร่งหรือเปล่า

เหยียบเบรกแล้วแบบเออพลาดไปเหยียบคันเร่ง
ส่วนคอมเมนต์ก็เอาแล้วแต่ชาวเน็ตจะแสดงความเห็นกัน
ออกแนวขำบ้างวิพากษ์วิจารณ์บ้างก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ
แต่ยังไงก็ตามเอามาให้ดูก็ไม่ได้อยากจะให้ขำ
อยากให้โทษใครแต่ก็ให้เตือนใจตัวเราเอง
เพราะบางทีพลาดไงมันพลาดมันเกิดขึ้นได้จริงคุณผู้ชม

แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอุบัติเหตุแค่เล็กแบบนี้นะ